ขับขี่ต้องขับขี่ให้ปลอดภัยแต่ว่าคงไม่ใช่ไม่ได้ขับแบบรถสีขาวคันนี้ครับ
รอดู นะฮะมาแล้วนะมาแล้วรถเก๋งสีขาวที่อยากจะให้ดูนะครับ
อ้าวทำไมตัดออกมาอย่างนี้ตัดออกมาอย่างนี้ตัดออกมาอย่างนี้มันก็ชนสิครับโอ้โห
เนี่ยฮะ คือมัน เขาไม่ให้ ออกตรงนั้นน่ะ นะครับ โอ้โหเจอกับรถเก๋งสีส้มแล้วรถมอเตอร์ไซคันนี้เข้าไปชนเปรี้ยงอย่างจังเลยฮะ มัน หลายเลนมากอะอืม
เพราะดีนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรมากครับเดินออกมาจากที่เกิดเหตุได้
แล้วก็เพจควายหลุดถนนนะเอามาลงปั๊บโอ้โหคราวนี้วิพากษ์วิจารณ์เลย
โดยเฉพาะคุณวรพรอย่าโกรธผมสุภาพสตรีอย่าโกรธผมผมอ่านตามเพจเขา
คือพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงขับเนี่ยโอ้โหนะฮะเขาตำหนิบอกว่าว่าแล้วต้องเป็นผู้หญิงขับ
หรือบางท่านก็ถามคำถามว่าทำไมผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยถึงขับรถได้แย่นะครับ
ผมเจอบ่อยมากวอนผู้รู้ช่วยให้เหตุผลทีอย่าเพิ่งบอกว่านัทพงศ์พูดนะ
นี่นี่ดูเขาพูดในนี้นะฮะนะครับ คือมีคนมาเม้นบอกว่าไม่เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงหรอก
เก่งกว่าเราอีกมันอยู่ที่คนขณะที่บางคนก็คิดไปว่าถ้า
เปลี่ยนจากรถจักรยานยนต์มาเป็นสิบล้อใหญ่โอ้โหแน่นอนฮะ
เหตุการณ์จะพลิกกลับ บางคนบอกสั้นๆบอกเลิกขับเถอะเดือดร้อน
คนอื่นและยังมีอีกมากนะครับที่ย้อนให้ไปคิดถึงใบขับขี่
ขับแบบนี้ได้มาได้ยังไงนะฮะมักง่ายบางคนบอกแบบนี้เอา
คลิปมาดูก็ให้ระวังกันนะครับคือมันไม่ใช่ทางออกอะถ้า
คุณจะออกคุณก็ไปให้ไกลกว่านี้นะครับ โอ้โหเห็นใจคนขับ
อเตอร์ไซค์เลยอะเดือดร้อนเลยอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะ พี่ไม่เป็นอะไรนะ